แอบแวบนะคะเคลียร์คิวทองไปงานบอลโลก
คือไปดูฟุตบอลโลกในฐานะที่เป็นแฟนบอล
คือณเดชน์บอกว่าผมก็ดูบอลไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่
แต่อยากไปดูซึมซับบรรยากาศที่รัสเซียคือรอบสุดท้ายด้วย

สัญญากันว่าอีกสี่ปีข้างหน้า
เดี๋ยวจะชวนยาย่าไปดูด้วย

คิดว่าจะต้องไปดูสักครั้งนึง

ก็ชวนแต่เขาไม่ว่างครับผม อันนี้ก็ถือว่าสัญญาแล้วว่าอีกสิบ
แม่เขินแทน อะยังไงสองคนตกลงกันเลยลูก ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่า
คิดว่ายังไง
เลยจริงช็อตที่ณเดชนสบตาแล้วรอคำตอบยายาว่าจริงไม่จริง
เดี๋ยวได้ดูตอนท้ายแล้วกันนะคะคือ
ณเดชนเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตมาน้องยายาก็มีสกิลในการร้องเพลง

เดี๋ยวดูตอนปิดท้ายแต่เราจะไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เรื่องดราม่าดราม่าเยอะจังนะคะ
ณเดชน์ค่ะใส่ชุดผ้าไทยค่ะไปแสงความยินดีในงานรับปริญญาของคิมเบอร์รี่
ก็มีคอมเมนต์ว่าอุ๊ยทำไมใส่ชุดเชย
คือดิฉันก็งงว่าไปคอมเมนต์ทำไมผ้าไทยไม่ดีตรงไหน
ณเดชน์เขาก็พูดเรื่องนี้ไว้ดีมากเลยค่ะ

ถ้าแซวเฉยผมโอเคขำ
แต่ถ้าบอกว่าจะมาแต่ว่าถ้าคิดว่าการแต่งตัวนั้นมันไม่เหมาะสมผมว่าผิดนะ
อย่างหนึ่งคือการแต่งตัวแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามัน
มันไม่เหมาะสมกับกับสถานที่หรือว่าอะไรถ้างั้นคุณก็อาจจะดู

ว่ามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่เราแบบว่าได้โชว์ในเรื่องของ
ของผ้าทอไทยเปิดใจให้กว้างแล้วไปดูโลก
เมืองนอกนะจะต้องแบบฮิตฮอตมากเลย

เป็นแบบการสัมภาษณ์คู่ที่แบบน่ารักมาก

ให้กำลังใจกันไปมากค่ะขอบคุณครับค่ะคุณครับคุณซัพพอร์ตกันทั้งคู่เลย
พอคนหนึ่งโดนข่าวอะไรแบบนี้ด้านลบอีกคนก็ช่วยส่งด้านเสริม

แต่คู่นี้แต่งแน่ไปงานเดียวกันพูดจุ๋ย